ไปตรงจุดพหลโยธินห้าสิบหก
จำได้ไหมจุดที่ใกล้ใกล้ศาลอะ อ๋อครับ
แล้วต้องการที่จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เด็กที่เสียชีวิตทั้งหมดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเอาลงไปห้าโลงเลยนะ
คุณผู้ชมอาจจะขมวดคิดว่าอ้าวทำไมเอาไปห้าในเมื่อจุดนี้ตามข่าวเนี่ย
เอ๊ะมีเด็กเอามาทิ้งตรงนี้สองไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวฟังเหตุผลว่าเพราะอะไรคุณกันจอมพลังถึงเอามาห้าเนี่ยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้นิมนต์พระมหาหารปียวันโน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลาดประเขาไปที่ซอยผลโยธินห้าสิบหกค่ะ
อยู่ติดกับปั๊มปอตทตรงนี้นี่แหละ
แล้วนางสาวดาเมียคนที่สามของนายเอ็มเนี่ย
นำศพลูกชายสองคนก็คือน้องธนากับน้องนัท
มาทิ้งไว้ข้างสารพระภูมิตอนปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่ง
กันจอมพลังเนี่ยได้นำโลงศพห้าโลงมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วถามว่าทำไมถึงต้องมีโรงศพห้าโลงล่ะ
ก็เพราะว่ามีการรวบรวมดวงวิญญาณของลูกคนอื่น

ครับคือในข่าวนี้มีเด็กที่เสียชีวิตเนี่ย
ใช่จำได้ใช่ไหมถ้าเด็กผู้ชายมีทั้งหมดสี่คน
สองคนแรกเนี่ยลูกของเจษดาก็คือน้องศักดิ์กับน้องที
ที่เอาไปทิ้งแถวสวนรถไฟ
ส่วนน้องโมเดลลูกสาวของนางจุ๋มเมียคนที่ห้า
ที่ถูกในเอ็มฆ่าโบกปูนอำพรางที่กำแพงเพชร
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นห้าโลงห้าศพนะคะ
พระมหาหันเนี่ยก็ปูผ้าขาวแล้วก็วางขันน้ำมนต์ดอกไม้ทูบเทียนบนผ้า
นำโลงศพห้าโลงที่ติดชื่อของเด็กที่เสียชีวิตมาตั้ง
แล้วก็ทำพิธีอยู่ข้างสารพระภูมิ
การทำพิธีเนี่ยนะคะทางด้านพระมหาหันเนี่ย
ท่านก็ให้กันจอมพลังร่วมด้วย
ร่วมทำพิธีคือเอามือแตะฝาโลงแบบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เรียกชื่อเพื่อบอกดวงวิญญาณให้ตามไปที่
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
เพื่อที่จะทำพิธีชาปนกิจส่งดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์ค่ะ เด็กชายธีรภาพ วันนี้พี่มารับหนูนะลูกนะพี่จะพา
น้องไปสวรรค์ตอนบ่ายหนูไปกับพี่นะลูก เด็กชายณัฐพงศ์ พี่มารับหนูไปสวรรค์นะลูกตอนบ่ายเดี๋ยวพี่จะทำพิธีให้หนูอย่างดีที่สุด
ไปกับพี่นะลูกบ่ายสองไปที่วัดพระศรีนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นช่วงบรรยากาศ
ที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนย้ายลงศพทั้งหมด
ไปที่สาราสี่วัดพระศรีมหาธาตุประกอบพิธีทางศาสนา

เพราะว่ายังไม่ได้มีร่างของน้อง
ในโรงศพนะคะอันนี้เป็นการเชิญดวงวิญญาณเฉย
แล้วในพิธีเนี่ยก็มีลูกสาว
ลูกสาวเอ่อของนางสาวจุ๋มเมียคนที่ห้า

จำได้ไหมเนี่ยลูกสาวคนนี้เป็นลูกติด ของนางเสาจุ๋ม

คุณกันจอมพลังบอกว่าที่มาทำพิธีครั้งนี้เนี่ย

หลังจากที่น้องต้องถูกทิ้งอยู่ข้างถนนมาหลายปี

ถ้าเกิดว่าดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเสร็จสิ้น
แล้วก็ตำรวจอนุญาตให้นำร่างของเด็กทั้งสาม
คือน้องศักดิ์น้องทีน้องโมเดลออกจากนิติเวศแล้ว
พ่อแม่เด็กก็อาจจะไม่มาทำพิธีทางศาสนา
ก็เลยอาสาทำพิธีจัดงานศพให้กับเด็กทุกรายนะคะ

ตำรวจเขาจะเอายังไงต่อดีในเมื่อ
กระดูกสามสิบกว่าชิ้นที่ขุดพบเนี่ย

ทีนี้ตำรวจต้องตั้งหลักใหม่ครับคุณผู้ชม
โดยพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็พูดถึงแนวทางในการ
ค้นหา ศพเด็กสองรายที่นางสาวดาเนี่ยอ้างว่าเอาไปทิ้ง
บริเวณพื้นที่สายไหมครับ
ก็บอกว่าตำรวจเนี่ยวางแนวทางการค้นหาไว้สองแนวทางนะ
เริ่มจากตรวจสอบศพนิรนามที่ส่งไปโรงพยาบาลภูมิพล
และนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจว่า
นอกจากนี้ก็ไปถามคนเก็บขยะในพื้นที่
แต่คุณผู้ชมมันก็มีความยากลำบากนะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นปีอะไรห้าหกห้าเจ็ด ห้าเก้าหกหนึ่งแบบเนี้ย ใช่

มีการเก็บถุงขยะที่มีศพเด็กอยู่ในถุงบ้างหรือเปล่า
แต่คนเก็บคนเก็บขยะบางทีเขาก็ไม่ได้สังเกตไงคุณผู้ชมฮะ
คือทราบมาว่ารถขยะได้นำขยะไปส่งที่ศูนย์คัดแยกขยะท่าแร้งพื้นที่สนคันนายาว
หลังจากนั้นจะมีการคัดแยกขยะแล้วส่งไปที่อำเภอกำแพงแสน
โดยเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วแต่เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่พบว่า
มีใครพบเห็นศพของเด็กที่ปะปนมากับขยะเลยนะครับ
แต่ตำรวจได้ข้อมูลนี้มาใหม่คุณผู้ชมต้องฟัง ข้อมูลใหม่นี้ มาจาก ลูกสาววัยสิบสองปี ค่ะ
ลูกของนางสาวดากับเอ็มนี่แหละที่โดนเอ็มทำร้ายร่างกาย
แล้วคุณกันจอมพลังก็เข้าไปช่วยเหลือเมื่อสิบกันยายนเนี่ย
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่พมก็ถามน้องวัยสิบสองปี

ตอนไปทิ้งศพด้วยทุกครั้งคุณผู้ชม

วิธีการที่พ่อเอ็มเอาศพลูกแต่ละคนไปทิ้ง
ก็จะใส่กล่องพลาสติกสีดำไป

แล้วลูกสาววัยสิบสองคนนี้ของนางสาวดา

ซึ่งไม่ตรงกับคำให้การของนางเสาดาด้วยนะ

น้องเขาบอกว่าทิ้งศพไว้ใกล้กับโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ครับ

แล้วก็ไม่ตรงกับคำให้การของนางสาวดาด้วย
เดี๋ยวชุดสืบสวนเนี่ยจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมในภายหลังครับ
แล้วรองผู้การตำรวจนครบาลก็ยืนยันว่าจะตามหาศพของเด็กทั้งสองคนอย่างเต็มที่
แต่ถึงแม้ไม่พบศพเด็กเนี่ยก็สามารถจะเอาผิดนางสาวเอ็มเออนางสาวดาและนายเอ็มได้
เพราะความผิดเนี่ยชัดเจนครับแล้วก็มี พยานหลักฐานแน่นหนานะครับ ค่ะ
จำได้ไหมคุณผู้ชมไอ้เรื่องตอนที่ไปชี้จุด
แล้วนางสาวดาไปชี้จุดตรงทางออกของปั๊มน้ำมัน
ว่าฝังตรงนี้คือเขาก็ตัดสินใจแล้วนะว่า
จะไม่มีการรื้อทางออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบไปหมด
คือหนึ่งไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ดาพูดมาจริงไหม
แล้วสองคือเวลามันล่วงเลยมานานแล้ว
คือถ้าสมมุติเกิดไปกระเทาะปูนตรงทางออกของปั๊ม

แล้วที่สำคัญคือไม่รู้ว่าที่นางสาวดาเนี่ย
ให้การไปก่อนหน้านี้ เป็นการให้การเท็จ โดยสุจริต อืม ค่ะ
คือจำไม่ได้หรือว่าจงใจจะให้การเท็จนะ
นี่ไงก็พอลูกวัยสิบสองมาบอกชี้จุดแล้วมันคนละจุดกันอีกอะค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมการหาศพของเด็กก็ยังต้องทำต่อนะ
แต่ทีนี้การที่จะไปตรวจสอบประวัติของนายเอ็ม
เกี่ยวกับเอ๊ะเอ็มเขามีพฤติกรรมยังไงกับคนรอบตัวคนใกล้ชิด
ดูข้อมูลนี้ตกใจเหมือนกันนะ
ว่านี่ทำกับคนในครอบครัวทำกับน้องสาว
ทำกับพ่อขนาดนี้ถึงขั้นตัดพ่อตัดลูกกัน
ชุดสืบสวนเนี่ยนะคะเขาได้รับข้อมูลมาจากพ่อของนายเอ็ม
พ่อของเอ็มเนี่ยอยู่ที่ตรังนะแล้วก็บอกว่า
เอ็มเนี่ยนะช่วงปีสี่สิบถึงปีสี่หกเนี่ย
เอ็มเคยบังคับน้องสาวให้กินยาพิษนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดไม่กินนะเดี๋ยวจะโดนทำร้ายร่างกาย
พ่อรู้พ่อก็ไปเตือนเอ้ยเอ็ม
มันทำแบบนี้ได้ไงมาบังคับน้องกินยาพิษ
ปรากฏว่าเอ็มเอามีดมาไล่แทงพ่อ
พ่อบอกโหนี่ลูกแท้ยังทำกับผมแบบนี้
ผมก็ไปแจ้งความตัดพ่อตัดลูกกันตั้งแต่ตอนนั้น

เมื่อวานเราเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เมียของเอ็มมีห้าคนแล้วนะ
ตัวละครตัวละครที่โผล่ออกมาเนี่ย
ก็คือเป็นเมียลำดับที่สองของเอ็ม

ถึงพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงของเอ็มนะ
บอกว่าคบหากันตอนปีห้าสอง
แล้วคิดดูดอมเจอกันตอนที่นายเอ็มมาบวชพระ

แล้วเอ็มคือมาจีบผู้หญิงคนนี้

หลังจากนั้นเอ็มศึกออกมาเพื่อที่จะพิสูจน์ว่ารักจริง

แต่การขอจดทะเบียนสมรสคือไม่ใช่เธอ

แต่เป็นการเอามีดจี้บังคับมึงจะไปจดทะเบียนสมรสกับกูไหม

ทีนี้จดทะเบียนสมรสได้อาทิตย์เดียวเท่านั้น
พฤติกรรมต่างมันงอกมาหมดเลยค่ะ

จนทำให้เมียคนที่สองนี่ต้องแกล้งสลบไม่ให้ตายอะ

เมียคนที่สองเนี่ยมามีชีวิตอยู่เป็นของตัวเองแล้ว

แต่ว่าเธอยังไม่ได้จดทะเบียนหย่านะ
จนกระทั่งเอ็มมีเมียคนที่สี่คือนางสาวดา
มีลูกห้าคนลูกห้าคนตายไปสี่ใช่ไหม
แล้วมีเมียคนที่ห้าคือนางสาวสุนันหรือว่าจุ๋ม
มีลูกสามคนอันนี้คือพ่อไล่เลียงข้อมูลมาให้หมด
จากการสอบถามแม่ของนางเสาจุ๋ม
ก็ให้การบอกว่าเอ็มกับจุ๋มลูกแม่เนี่ยนะ
เอาลูกชายคนสุดท้องมาฝากให้ยายเลี้ยงไว้
ตอนนี้น้องเขาอายุหกเดือนแล้ว
ตอนที่พามานะถามว่าน้องมีร่องรอยบาดแผลอะไรบ้าง

โดนเอ็มลูกเขยฉันมันทำร้ายเพราะมันโมโหง่าย
เอ็มเคยพูดกับจุ๋มด้วยนะกูไม่ชอบกูไม่สนเด็กผู้ชาย
ก็มันก็สอดคล้องกันว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ยลูกเอ็มห้าคนที่ตายไปเป็นสี่ สี่คนที่ เป็นผู้ชาย กรณีที่เอ็มทำร้าย เออ เป็นผู้ชาย
สาว ลูกสาวสี่ขวบที่เกิดจากนางจุ๋ม
จำได้ไหมคะน้องปากแหว่ง น้องตาบอด ดอ อ๋อ ครับ
น้องตาบอดเพราะว่าโดนเอ็มเอาน้ำฉีดใส่ตาจนตาบอด
โดนทำร้ายจนปากแหว่งเอาไปขอรับบริจาค
ที่ตอนนี้กำลังพยายามพิสูจน์กันอยู่ว่า
ถ้าเป็นฝีมือเอ็มจริงเนี่ยจะมีความผิดฐานค้ามนุษย์ด้วย

นางสาวดาก็ได้เลี้ยงเด็กไงนางสาวดาก็ยืนยันนะ
ว่าตอนปีหกสี่หกห้าเอ็มเอาเด็กมาให้เลี้ยงนั่นน่ะ
เด็กยังปกติแต่เด็กมีเชื้อราที่ปาก
แล้วดาก็เลยสงสัยว่าแบบเอ้ยทำไมอาการเยอะจัง
เด็กอายุเท่านี้เองก็หายาม่วงยาม่วงป้ายปาก

ส่วนเอ็มกับจุ๋มเองยังไม่ตอบเรื่องนี้นะ
ว่าเรื่องที่น้องปากแหว่งเพราะอะไร
พนักงานสอบสวนก็จะเข้าไปสอบปากคำในเรือนจำเพิ่มเติมค่ะ
หลังจากที่ได้ผลตรวจจากนิติเวศมา
ว่าอาการปากแหว่งของน้องมันเกิดจากอะไร

มีการทำร้ายร่างกายเด็กสี่ขวบจนปากแหว่ง
ก็จะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์ด้วย
แล้วกลายเป็นว่าเจษดาเองก็จะมีความผิดไปด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าที่บอกว่ามีการโอนเงินไงโอนเงินเข้าบัญชีของเจษดาเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบโอ้โห
พอเปิดพฤติการจากคนรอบตัวนี่คือเอ็มก็โหดใช้เล่นเลยนะเนี่ย
ทั้งลูกในไส้แท้ทั้งคนเป็นพี่น้องก็โดนพ่อก็ โดน ค่ะ